หนึ่งเรื่องที่ต้องลุ้นไม่แพ้กันเลยก็คือ
อาการของพระเอกหนุ่มคุณเอสกันตะพงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเรายังคงต้องส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเอสกันอย่างต่อเนื่องนะ
และล่าสุดค่ะภรรยาของคุณเอสเนี่ย
เขาได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก
เกี่ยวกับอาการป่วยของสามีนะคะ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าคุณเอสเนี่ยมีอาการหัวใจอักเสบนะ
อยู่ในขั้นวิกฤตและต้องเฝ้าดูอาการแบบวันต่อวันเลยล่ะค่ะ

เพราะว่านี่ก็เกือบจะสองสัปดาห์แล้วที่คุณเอสเนี่ยต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เรียกว่าอาการยังคงวิกฤตอยู่
ทางด้านภรรยาค่ะคุณคริสติน่าแล้วก็ลูกน้อยน้องวาเลนติน่าก็ได้เฝ้าอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ภรรยาของคุณเอสได้ออกมาอัปเดตแล้วก็เปิดเผยอาการป่วยของสามีเป็นครั้งแรก
โดยเธอได้อัดคลิปวิดีโอความยาวประมาณสี่นาทีนะคะ
เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอาการป่วยของเอส
เพราะว่าตัวเธอเองและครอบครัวยังทำใจไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็คือพอจะพูดไหวอยู่บ้าง
บอกว่าตอนนี้นะคะอาการของคุณเอสเนี่ยยังอยู่ในขั้นวิกฤต
เสียใจแล้วก็หนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มาก
เพราะอะไรลูกสาวเนี่ยร้องไห้เรียกหาแต่พ่ออยู่ตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งตัวของเธอเองเนี่ยต้องพยายามเข้มแข็งเพื่อลูก
บอกว่าตั้งแต่ที่คุณเอสเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อาการอยู่ในภาวะวิกฤตตลอดนะคะ
มีอาการแทรกซ้อนที่หัวใจซึ่งในเบื้องต้นแพทย์ที่รักษาออกมายืนยันว่า
เขามีอาการหัวใจอักเสบแต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้
คือต้องเฝ้าดูอาการแบบวันต่อวันเลยค่ะ
ซึ่งแพทย์ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนและแนวทางการรักษายังไม่ได้
และยังไม่รู้ว่าต้องรักษาตัวที่ห้องไอซียูนี้นานแค่ไหน
คือตอนนี้เหมือนคนมืดแปดด้านเลยเนาะ
ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่ผ่านมาค่ะเธอขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้
ขอบคุณทางต้นสังกัดที่ช่วยเหลือเรื่องค่ารักษา
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่รักษาอย่างเต็มที่จนถึงตอนนี้
และเธอมีความหวังและรอให้สามีกลับมาหายดี
ทางเราเองก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็มีความหวังเหมือนกันนะ
คือวันที่เก้าพฤษภาคมนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วรวมแล้วสิบสองวัน
แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ปฏิหารจะเกิดขึ้นแน่นอน
เราเองเป็นกำลังใจกับทางครอบครัวของคุณคิตตี้จริงนะภรรยาของคุณเอ
เธอไม่ทิ้งไปไหนจริงแล้วก็ในทุกวันอย่างที่บอกไป
อยู่ด้วยการลุ้นอยู่ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานว่าปฏิหารจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
แล้วเราเองก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันเป็นกำลังใจให้จริงค่ะ